ไทยรัฐนิวโชว์ในวันนี้เราจะเริ่มที่สถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่ประเทศลาวนะครับ
โดยล่าสุดนั้นทางการลาวประกาศเคอร์ฟิวที่เมืองไซสมบูรณ์นะครับ
หลังจากเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องจากการเคลื่อนไหวของกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาล
แล้วก็ล่าสุดนั้นได้มีการสังหารทหารและพลเรือนนะครับเสียชีวิตรวมทั้งหมด หก คนครับ
โดยห้ามประชาชนออกนอกเคหสถานในยามวิกาลหลังจากเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง จากการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลลาว
ซึ่งล่าสุดนะครับได้เกิดเหตุสังหารทหาร สาม นาย และพลเรือนอีก สาม คน บาดเจ็บอีกหลายสิบคน
โดยพันตำรวจโทบวนพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจเมืองไซสมบูรณ์
และยืนยันว่าขณะนี้สถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุมของทางการ
และตำรวจกำลังเร่งสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รายงานข่าวระบุว่าในพื้นที่นี้เพิ่งจะเสร็จสิ้นการเฉลิมฉลองวันชาติเมื่อเช้าวานนี้
หลังจากที่ต้องเลื่อนงานฉลองวันชาติจากเดิมจะต้องมีขึ้นในวันที่ สอง ธันวาคม
แต่เนื่องจากเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบอย่างต่อเนื่อง
จำเป็นต้องเลื่อนงานฉลองด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย
โดยเมืองไซสมบูรณ์เคยเป็นหนึ่งในแขวงหรือจังหวัดของลาว
แต่ว่าได้ถูกยุบไปเป็นส่วนหนึ่งของแขวงเวียงจันทร์เมื่อปี สองพันห้าร้อย